แล้วข่าวนั้นกับข่าวนี้ มันอยู่ในประเทศเดียวกันไหมครับคุณผู้ชมฮะ
ไปที่เชียงใหม่ครับเจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนอำเภอจอมทอง
ลงพื้นที่ทำบัตรประจำตัวประชาชนให้กับผู้สูงอายุ
ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ที่มีปัญหาในการเคลื่อนย้าย สิบสี่ คนครับ

นายบุญยฤทธิ์นิปปะวนิชนะครับประธานสหพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทย
และหัวหน้าศูนย์บริหารการทะเบียนภาคห้าสาขาจังหวัดเชียงใหม่
เปิดเผยบอกว่า เป็นหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐหรืออำเภอนั้นๆ
ที่จะต้องลงพื้นที่ไปให้บริการประชาชนในการถ่ายบัตรประจำตัวประชาชน
ให้กับผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถมาได้สะดวกด้วยตัวเอง
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนอำเภอจอมทองออกให้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชน
แบบอเนกประสงค์ให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้ซึ่งมีปัญหาในการเคลื่อนย้าย
ในพื้นที่ธุระกันดาลตะบนบ้านแปะอำเภอจอมทองจำนวนสิบสี่คนด้วยกัน
กรมการปกครองมีนโยบายอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยติดเตียงคนชรา
หรือผู้พิการที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ที่มีความจำเป็นต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนเป็นกรณีเร่งด่วน
โดยจะจัดหน่วยบริการจัดทำบัตรเคลื่อนที่ไปบริการทำบัตรประจำตัวประชาชนให้ถึงที่ตามความประสงค์ของประชาชน
โดยสามารถติดต่อได้ในวันและเวลาราชการผ่านสามช่องทางคุณผู้ชมจดเอาไว้ก็ดี
ถ้าเป็นต่างจังหวัดส่วนภูมิภาคสามารถติดต่อขอรับบริการได้ที่อำเภอเทศบาลหรือเมืองพัทยา
เพื่อประสานงานกับศูนย์บริหารการทะเบียนภาคสาขาจังหวัด ส่วนกรุงเทพมหานครสามารถติดต่อได้ที่สำนักทะเบียนเขต
หรือส่วนบัตรประจำตัวประชาชนกรมการปกครองครับ
และสามารถติดต่อผ่านโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง ศูนย์ และ
ถ้ามันยาวมากโทรสายด่วนเลยครับหนึ่งห้าสี่หกขออภัยขออภัยฮะหนึ่งห้าสี่แปดย้ำ หนึ่งห้าสี่แปดนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมกำลังตกใจอยู่ ว่าเมื่อกี้ที่ปฐุมธานีครับ
แต่นี่ที่เชียงใหม่ครับเขาไปกันได้ครับ
แล้วก็ออกนอกพื้นที่ก็พื้นที่ก็ธุรกันดารด้วยนะคะ
แต่จริงกรมการปกครองก็มีบริการนี้ก็แสดงว่ามีบริการนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ
สำหรับผู้ที่ไม่สะดวกจริงในการที่จะเดินทางมาทำบัตรประชาชนแล้วก็จำเป็นต้องใช้นะคะ